คุณผู้ชมครับพาไปที่จังหวัดกระบีกันบ้าง
เพราะว่าในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยนะ การที่เราจะต้อนรับปีใหม่ส่วนใหญ่
เขาก็จะอ้าวสวัสดีปีใหม่จุดพงจุดผู้เฉลิมฉลองอะไรกันก็ว่ากันไป
ค่ะแต่ที่จังหวัดกระบีเขามีวิธีการที่แตกต่างออกไป ยังไงคะ?
เฉลิมฉลองปีใหม่ของเขาในชุมชนหนึ่งที่จังหวัดกระบี
เขาจะเดินไปเคาะหน้าบ้านแล้วก็บอกว่าสวัสดีปีใหม่แล้วก็ร้องเพลงไปด้วย
โอ้ยก็น่ารักดีนะ เป็นเพลงที่หาฟังได้เฉพาะที่นั่นเท่านั้น

วยพร ปรารถนาจะมาอวยพร
ปรารถนาจะมาอวยพรปรารถนาจะมาอวยพร
โอ้โหบุกมาแบบนี้เลยเหรอคุณชนะ
เพลงเขาร้องหลายท่อนเยอะแยะมากมายแต่เท่าที่ผมพอจับใจความและร้องได้ก็คือ
ปรารถนาจะมาอวยพร ปรารถนาจะมาอวยพร
ไม่ธรรมดาเพลงนี้นะครับเป็นชื่อว่าเพลงลาครับ

ลาครับ เพลงลาครับเป็นเพลงที่เขาแต่งขึ้นมานะ เป็นกิจกรรม ของตำบลเหนือคลองอำเภอเหนือคลองมาแบบเหนือเหนือ
แต่อยู่ที่จังหวัดกระบี่ มาร้องเพลงนี้บอกกล่าวให้กับคนในชุมชนด้วยการ รวมตัวกันไปแบบนี้ไปเคาะประตูหน้าบ้านเลยแล้วก็มาร้องเพลงลาครับ จ้ะ
ปรารถนาจะมาอวยพรปรารถนาจะมาอวยพร

ลาปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เป็นการบอกบอกลาไงบอกลาปีเก่านะจ๊ะตอนนี้ปีใหม่แล้วปีใหม่มาแล้วจ้า
แล้วเขาไม่ใช่เพิ่งทำกันปีนี้ เขาทำกันมานานแล้วครับเป็นประเพณีที่ชาวบ้านเหนือคลองนะครับเขาจัดขึ้นและสืบสานสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนแล้ว

ทุกปีครับชาวบ้านเขาจะพร้อมใจกันมารวมตัวกันแล้วก็เดินไปตามย่านชุมชนชาวจีน
เคาะตามบ้านเรือนแล้วก็ร้องเพลงลาครับซึ่งเป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาเองนะ
เนื้อหาของเพลงอย่างที่ผมบอกไปเป็นการอำลาปีเก่าต้อนรับปีใหม่
คือสมัยก่อนคนจีนที่มาอยู่ในอาศัยอยู่ในเมืองไทยหรือว่าเป็นคนไทยเชื้อสายจีนเขาจะมีลักษณะแบบนี้ในยุคก่อนสมัยก่อน
ตอนกลางคืนเขาก็จะไปเคาะ ก็คือเดินผ่านบ้านปุ๊บอ้าวคือมืดค่ำแล้วระวังฟืนไฟ
คุณเคยได้ยินไหม อารมณ์คล้ายๆกัน คล้ายๆกันคล้ายๆกัน ค่ะ ในหนังจีน
ปีใหม่แบบนี้นะครับเขาก็จะเดินไปตามบ้านเรือนต่างแล้ว
ปีใหม่แล้วปีใหม่แล้วขอให้โชคดี
ลาทีปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้
ก็ดีเหมือนกันคุณชนะเพราะว่าบางคนเนี่ยนะอยู่บ้านคนเดียว
อาจจะเหงาไม่ได้ไปปาร์ตี้ไม่ได้ไปฉลองกับใคร
แต่มีเพื่อนชาวบ้านมาเคาะประตูถึงที่บ้าน

แล้วนี่คนที่เขาเป็นเจ้าบ้านนะครับ
พอเห็นขบวนแบบนี้มาปุ๊บเขาดีอกดีใจ

มอบขนมมอบอาหารให้ด้วย

ของขวัญปีใหม่บางบ้านเขามีผลไม้ก็แบ่งกันให้
คือน่ารักมากเลยจัดในชุมชนแล้วจะได้เหมือนรักกันด้วยนะ

ใช่แล้วเขาบอกว่าเป็นประเพณีหนึ่งเดียวเลยนะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะไปเห็นบรรยากาศแบบนี้

เดี๋ยวค่อยไปเคาะประตูไปร้องเพลงหลัก

ปรารถนาจะมาอวยพร